ตอนนี้หลายพื้นที่นะคะมีฝนตกหนักมีพายุมีลมแรงนะคะ
เรามีภาพมาค่ะที่มหาชัยที่สมุทรสาคร ครับ
โอ้โหฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงมากถึงขั้นที่อาคารเนี่ยค่ะ
หลังคาปลิวแบบนี้คุณผู้ชม นี่เป็นแบบอาคารพาณิชย์นะ
แล้วก็มีป้ายโฆษณาด้วยนะ การที่หลังคาของอาคารพาณิชย์มันจะปลิวได้ขนาดนี้
คือลมมันต้องแรงมากจริงๆอะ นี่คือที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ชิ้นส่วนอะไรต่างปลิวว่อนไปหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้หน่อยไหม
เนี่ยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาต้องไปหลบกันในตัวอาคาร
เนี่ย เหลือไหมเนี่ย เนี่ย ค่ะก็เนี่ยเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็เราก็มีภาพมาก็เลยแบบอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าหูย

ใช่ นอกจากนี้ค่ะที่ตลาดนัดยามเย็นค่ะ อืม
ก็ที่มหาชัยเหมือนกันเนี่ยนะคะ ลมแรงมาก

ต้นไม้หักร้านรวงก็ได้รับความเสียหาย
ที่พักวินรถจักรยานยนต์ก็พังนะคะ

นายอำพรเทียนสิริอายุหกสิบห้าปี
เสียชีวิตอยู่ในร้านอาหารนะคะใกล้กับตลาดยามเย็น
คือศพเนี่ยมีบาดแผลเต็มตัวเลยหน้าก็มีเลือดอาบเลยนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักที่ตลาดนัดยามเย็น
ตกหนักปุ๊บหยุดไป
นายอำพรเขาดูแลเครื่องเล่นที่เป็นบ้านลมค่ะคุณผู้ชม
เห็นฝนตกหนักเห็นฝนหยุดก็คิดว่าอะหยุดแล้วไม่น่าจะตกแล้ว
ปีนขึ้นไปทำความสะอาดด้านบน
อยู่ลมมาอีกรอบคราวนี้เป็นพายุแบบแรงเลยอะค่ะ
บ้านลมเนี่ยปลิวขึ้นไป ลอยไป
ตกห่างจากตลาดไปกิโลนึง

นายอำพรก็ถูกพัดปลิวไปแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ไปร่วงใส่หลังคาร้านอาหารเนี่ย
ร่วงลงมาหลังคาร้านทะลุเลยนะคะ
แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นนะคะ

เป็นคนดูแลตรงนี้ หนูก็เลยมาเช็ดถูหมดแล้ว
แล้วหนูก็เดินไปดูหนูเห็นอะไรมันแตกเขาว่า
หนูก็เดินไปดูแล้วหนูก็บอกว่ามีมีคนอยู่ในนี้ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มาดูกันเขากลัวแล้ว ก็เลยเรียกตำรวจมา แล้วเมื่อเย็นลมมันแรงมากเลยเหรอคะ แรงมากเลยพี่มันเป็นลมแบบเนี้ย เสียงอะไรโคมโคมโคมโคมเลยผมก็

ถ้าไม่ก่อตะลวยนะ มันก่อตรงนี้เองเนี่ยเนี่ย

พอบอกว่าล้มปุ๊บมาถึงนี่เลยมา

เนี่ยค่ะคือคนที่เขา
เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันแรงมากจริง
ไปหมดอะเนี่ยพังเสียหายนะคะ
แถวตลาดนัดยามเย็นเนี่ยร้านค้าหลังคาบ้านเรือนเสียหายเยอะเลยอะค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะของพายุงวงช้าง
โอ้โห เนี่ยโอ้โห
อย่าว่าแต่บ้านลมหรือว่าร้านค้าที่เป็นเต็นต์เลยนะ

เพราะฉะนั้นมันก็มีคำถามตามมาแล้วว่า
บ้านเรือนของเราเนี่ยโดยเฉพาะในจุดพื้นที่ที่แบบเสี่ยงต่อพวกลมแรงมีพายุอะไรพวกนี้
มันแข็งแรงเพียงพอแล้วหรือเปล่าสำหรับการรองรับพายุหรือว่าฝนที่มันตกหนัก
เราต้องใช้หลังคาแบบไหนหรือถ้าเจอแบบนี้ยังไงหลังคายังไงก็เอาไม่อยู่อะไรอย่างนี้
นี่ไปทั้งแถบอะใช่ไหมไปทุกหลังเลยนะฮะ